ถ้าเป็นอาหารอย่างเงี้ยมื้อหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณ โอ้หลายบาทนะ กล่องไอ้ เหลี่ยมๆเล็กๆอะอันนั้นจะของหมอถาดหนึ่งก็สามสิบกว่าบาท ถาด ถาดหนึ่ง อะ เหลี่ยมๆอันละสามสิบ บาท อ่า
ปกติอะมันจะใช้ประมาณเจ็ดถาด เจ็ด ถาดก็เท่าไหร่อะ สามสิบกว่า บาท คูณเจ็ด ถาด อ่ายังไม่นับอาหารเม็ด อื ม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสอง ร้อยกว่า อืม กว่าบาท สาม
วันหนึ่งเป็นพันเหมือนกันนะค่าอาหาร

ลากไก่แล้วลูก

โอ้ยหัวโขก
หวัดค้นหน้าไข่เราดู